เรื่องของขโมยขโจรครับคุณผู้ชมครับ
บางคนเนี่ยนะ มีตังค์นะแต่ว่าที่ขโมยไปเพราะว่า มันเสพติดนิสัยนิสัยหนึ่ง
คือขอให้ฉันได้หยิบมาโดยไม่บอกเจ้าของถือเรียกเรียกว่าขโมยเนี่ย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่น่าขโมยของ
ประมาณเกือบสองล้านสองล้านกว่าแล้วแต่รุ่น
สองล้านกว่า นี่แหละฮะเธอขับมินิคูเปอร์มามาขโมยเสื้อผ้านะฮะ
เป็นเสื้อผ้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
แต่ราคาน้อยกว่ารถเธอเยอะเลยหนีไปลอยนวลเลย

ใครจะคิดล่ะครับคุณผู้ชมฮะดูภาพผู้หญิงท่านนี้นะ
เขาขับรถมินิคูเปอร์มาคันละเท่าไหร่นะสองล้าน

อย่างที่เห็นครับมาจอดหน้าร้านขายเสื้อผ้า
แล้วก็ลงจากรถนะครับเดินเข้าไปทำทีเลือกเสื้อผ้า
แล้วฉวยโอกาสเอาอะไรไปรู้ไหม อะไร
เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็หมวกทหาร
ที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแล้วเดินขึ้นรถ
ขับออกไปลอยนวลเลยแหละรถผู้ก่อเหตุสีเหลืองน่ะสีเหลือง
ครับผมเหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อ
นำมาโพสต์เพื่อตามหาผู้ก่อเหตุพร้อมข้อความว่า
ประกาศตามหาผู้หญิงในภาพมินิคูเปอร์สีเหลืองดำ
กไก่สเสสามเจ็ดหกหกกรุงเทพมหานคร

ใครพบเห็นแจ้งเบาะแสจะได้รับรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งมีคนแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
เขาว่ายังไงเขาบอกกันว่าดูจะมีฐานะนะ
ไม่น่าจะมาลักเล็กขโมยน้อย
ผู้สื่อข่าวไปยังพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นร้านสวัสดิการสากรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ถนนสันทรายสายเก่าอยู่ห่างจากสพสันทรายไปร้อยเมตรเท่านั้นเอง
พบกับนายนัทวัฒน์จินทะโรท่านเป็นเจ้าของร้านเนี่ยฮะพี่ นัทวัฒน์
เล่าบอกว่าเปิดร้านขายเสื้อผ้าทั้งมือหนึ่งและมือสองนะ
แต่เป็นของแท้ไม่ว่าหนึ่งหรือสองเป็นของแท้
นำเข้าจากญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา

วันเกิดเหตุเขาไม่อยู่ร้านก็ฝากพี่ร้านปักผ้าข้าง
ช่วยดูแลให้มีหญิงสาวคนก่อเหตุทำทีเป็นลูกค้า
มาดูเสื้อทหารก่อนมาดูหมวกด้วยแล้วก็ถามราคา
จากนั้นเธอก็เดินกลับไปเอากระเป๋าสตางค์ที่รถ
แล้วกลับมาอีกครั้งคราวนี้มาลองเสื้อดูผิดสังเกตไหมไม่ผิดดูก็เหมือนคนทั่วไป อ๋อเคยมาเหมือนเคยมาดูสินค้า อ่าแล้วก็มาไปหยิบกระเป๋าสตางค์แล้วมาลองเสื้อ เหมือนจะซื้อปกตินี่แหละระหว่างนั้นนะพี่ที่ร้านปักผ้ากุ้งอ๋อ
ยุ่งกับธุระของเขาผู้หญิงคนนี้เลยก่อเหตุครับ
ฉวยเอาเสื้อเนี่ยฮะแล้วก็หมวกเดินออกไปขึ้นรถไป
ขับออกไปอย่างใจเย็นเจ้าของร้านคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่ะ
น่าจะมีความรู้เรื่องเสื้อผ้านำเข้าพอสมควรเพราะอะไร
เพราะว่าเสื้อที่เขาเอาไปเนี่ยนะตัวละ สองพันเจ็ดร้อย นะ ราคาสูงอยู่
นะหมวกนี่ใบละสี่ร้อยห้าสิบนะตอนนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้แล้ว
ที่สพสันทรายนะครับแล้วก็ชุดสืบสวน
อยู่ระหว่างแกะรอยกล้องวงจรปิดรอบจุดเกิดเหตุ

นะครับจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีในฐานลักทรัพย์
ชอบแบบนี้ตาถึงนะฮะแล้วถ้าเอาไป
จริงถ้าชอบเครื่องแบบขนาดนี้ลงเกลือเยอะเลย
โรงเกลือหรือหน้ารามเนี่ยเสื้อทหารหมวกทหารเพียบ

คือพยายามคิดในแง่ดีว่าเขาลืมจ่ายตังค์หรือเปล่า

ไอ้มินิคูเปอร์ที่ขับมาเนี่ยห้ากไก่สเสือสามเจ็ดหกหกกรุงเทพเนี่ย
ก็ไปขโมยเข้ามาหรือเปล่าด้วยเหมือนกัน
เพราะมันเคยมีนะคนไปขโมยรถ
แล้วเอารถที่ขโมยมาขับไปขโมยของต่าง

เอาเสื้อกับหมวกทหารไปอันนี้เต็มๆเลยใช่